ดูนาทีชีวิตแล้วก็เหตุสลดที่แบบเป็นอุทาหรณ์ได้เลยที่บุรีรัมย์นะคะ
เมื่อมีพี่ชายวัยสิบสี่ปีคือเขาหวังดี
เขาเอาขนมทอดแบบขนมทอดญี่ปุ่นกรอบ
แต่ว่าเจ้าก็จะแข็งหน่อย ไป ป้อนน้องสาวข้าวอบ กรอบนะ
ใช่แล้วก็ไปป้อนน้องสาววัยหนึ่งขวบสุดท้ายติดคอนะคะ

แต่ว่าโชคดีที่คุณตาเป็นกู้ภัย
แล้วก็ช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาลแบบนี้
นี่เป็นอุทาหรณ์ให้ผู้ปกครองเลยนะคุณนะ
ใช่ ในการเอาขนมให้เด็กน้อยกินเด็กตัวแค่นี้
นี่ดูดิแล้วหนึ่งขวบเท่านั้นนะคะ
นี่คือเป็น ภาพใช่ขวบเอง บางทีเคี้ยวอะไรไม่ได้นะคุณนะ
เคี้ยวของแข็งไม่ได้กินของเหนียวไม่ได้นะฮะ

แล้วคือข้าวกรอบญี่ปุ่นก็จะแบบแข็งหน่อยด้วยไง
หักเป็นชิ้นก็ยังแข็งอยู่นะคะ
นี่คือภาพนาทีหน่วยกู้ชีพเร่งนำตัวน้องวัยหนึ่งขวบเป็นน้องผู้หญิงค่ะ
ส่งโรงพยาบาลบุรีรำเพื่อช่วยเหลือเป็นการด่วน
หลังจากที่ขนมซึ่งเป็นข้าวกรอบญี่ปุ่นติดคอน้อง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลสแก่โพรงอำเภอเมืองบุรีรำนะคะ
ภายหลังเกิดเหตุค่ะก็ได้มีการพูดคุยกับคุณตาของน้อง
น้องเนี่ยชื่อว่าน้องไพรินวัยหนึ่งขวบเท่านั้น
นี่คือซองขนมนะคะ ที่พี่ชายวัยสิบสี่ปีหวังดีกะว่าอะป้อนขนมน้องสักหน่อยครับ
ทีนี้คุณตาของน้องหรือว่านายจวนปิ่นสกุลวัยห้าสิบเก้าปี
ซึ่งเขาเนี่ยเป็นสมาชิกอบตสแก่พลงด้วยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
หลานชายวัยสิบสี่ปีคนที่ป้อนขนมน้องนี่แหละ
ตะโกนบอกแล้วก็รีบวิ่งมาดูเพราะว่าหลานชายบอกว่า
ขนมติดคอน้องช่วยด้วยขนมติดคอน้อง
ทีนี้คุณตากับคุณยายก็เลยวิ่งมาดูนะคะ
ว่าจะช่วยเหลือโชคดีนะคะที่คุณตาเนี่ยเขาเคยเป็น
เหมือนเป็นกู้ชีพมาก่อนก็เลยช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นต่างนะคะ
จนกระทั่งน้องแบบกลับมามีชีพจรอีกครั้ง
เพราะว่าตอนแรกเห็นบอกว่าน้องหยุดหายใจกันเลยทีเดียวนะคะ
ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะคุณตาบอกว่าตกใจมาก
เพราะว่าตอนนั้นนึกว่าหลานจะตายแล้วเพราะว่าหลานไม่รู้สึกตัวเลยนะคะ
คุณตาเนี่ยบอกว่าโอ้โหตานะตอนเป็นอบตนะตาเรียนเรื่องกู้ชีพมา
ตานะใช้มือซ้ายกดอกของเด็กไว้ของหลานไว้
ใช้มือขวาตบตบหลังตบหลังหลานเบา
เราก็ถามว่าคุณตาแล้วไอ้ขนมเนี่ยมันออกมาไหม

คุณตาบอกโอ้โหตอนแรกเด็กไม่อ๊อกเลย

คุณตามีพื้นฐานเรื่องของการช่วยชีวิตเบื้องต้น

ไม่รู้สึกตัวนะตัวอ่อนตัวนิ่มหมดเลย
คือเด็ก ครับเด็กเด็กหายใจไม่ออก
ทีนี้ผมมาผมก็ได้เรียนรู้กู้ชีพมา ครับ
ผมก็เอามือแนบกับหน้าอก
นี่ผมเคาะหลังไงปึ๊บปึ๊บนี่นะเคาะหลัง
ทีนี้เด็กร้องขึ้นมาเลยมีเสียงขึ้นมาเลย
มีอะไรออกออกจากปาก ไม่ไม่มีไม่ยังไม่ออกครับยังไม่ออก
คุณผู้ชมคะ คุณตาบอกว่า
ยังดีนะเพราะก่อนหน้านั้นหลานแบบนิ่งเลย ใช่
แต่อักไปเนี่ยหลานร้องแล้ว
แสดงว่าโอ้โหยังช่วยเหลือได้กู้ชีพได้
ค่ะก็คือตอนแรกเหมือนน้องไม่หายใจ
ครับ ทีนี้คุณยายก็เล่าให้ฟังเหมือนกันคุณยายบอกว่าตอนแรกเนี่ย
ก่อนที่น้องจะขนมติดคอแบบนี้คุณยายเดินไปบอกว่าอย่าเอาขนมอันนี้
ให้น้องกินนะคือเดินไปบอกหลานชายว่าอย่าป้อนขนมน้องนะ
เพราะว่ามันแข็งแต่สุดท้ายเหมือนหลานก็อะ
้อนขนมน้องไปด้วยความหวังดีอยากจะแบ่งปันนะคะ
แต่ก็เคราะห์ดีค่ะที่น้องผู้หญิงก็ปลอดภัย
ตอนนี้ก็อยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะ ครับ